เหตุหนึ่งก็เป็นเหตุอาวุธปืนเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา
คราวนี้ผู้ก่อเหตุเป็นดาบตำรวจนะครับ
เป็นตำรวจนะฮะแล้วก็เขาเสพยาเสพติดจนหลอนด้วย
ชักอาวุธปืนออกมายิงใส่ลูกพี่ลูกน้อง
อันนี้เกิดจากอาการหลอนของเขานะครับ
ตำรวจคนอื่นที่ต้องเปิดปฏิบัติการ
ในการไปควบคุมตัวดาบตำรวจนายนี้นะคุณ
ใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมดาบตำรวจนายนี้
ซึ่งไปหลบซ่อนอยู่ในห้องนอนบ้านญาติ
นอนกอดปืนเก้ามอมออยู่ด้วย
ใช้เวลา สี่ ชั่วโมงในการเกลี้ยกล่อมนะคุณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจสพคลองแงะจังหวัดสงขลา
เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันจนมีผู้เสียชีวิต
หน้าบ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ที่ สอง ถนนกาญจนวานิช
ตำบลพังลาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพของนายธีรยุทธ์เกษสุริยโย
เกรดสุริยงอายุสามสิบเก้าปีถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมสามนัด
กระสุนถูกผู้เสียชีวิตสองนัดนะครับ
โดยเจาะเข้าที่เบ้าตาซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ที่ลำตัวหนึ่งนัดนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับก็คือดาบตำรวจจอมพบ
พักดีวัชยสกุลอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพสะดาว
ซึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้เสียชีวิตครับ
หลังก่อเหตุดาบตำรวจจอมพบ
ได้หลบไปอยู่ในบ้านของญาติอีกหลังหนึ่ง

ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่านอนกอดปืนนะฮะ
คืออาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ย
ติดตัวตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ยังอยู่ในอาการเมายาเสพติด ตำรวจชุดควบคุมเนี่ยต้องวางกำลังในการปิดล้อมบ้านหลังนี้เอาไว้นะครับก็ได้มีการประ

ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขลานะครับ
ชุดสืบสวนภาคเก้าตำรวจกองปราบ
แล้วก็หน่วยปฏิบัติการพิเศษสงขลาเข้ามาเสริมกำลัง
พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมอยู่นานประมาณสี่ชั่วโมง
ทีนี้ครับดาบตำรวจจอมพบจึงยอมมอบตัว
เจ้าหน้าที่เข้าไปภายในห้องนอน
พบว่าดาบตำรวจจอมพบ พกอาวุธปืนขนาด เก้า มม.
ที่ใช้ในการก่อเหตุติดตัวตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่พูดแบบนี้เลยบอกว่าโอ้โหตอนไปเอาปืนออกนะ
เขากอดปืนไว้เลยคุณนะครับ
จากนั้นได้มีการควบคุมตัวดาบตำรวจจอมพบ
ผู้ก่อเหตุไปยังสพคลองแงะเพื่อสอบสวน
ผู้ก่อเหตุยังอยู่ในอาการเบลอให้การอะไรไม่ได้นะครับ

ตำรวจก็ต้องคุมตัวไว้ที่ห้องขังของโรงพักนะครับ
เพื่อที่จะรอให้การเมายาดีขึ้นก่อนก็จะสอบปากคำต่อไป
ทีนี้ครับแม่ของผู้ก่อเหตุคือนางวันเพ็ญเกรดสุริยงนะครับ
ก็บอกว่าลูกชายมีอาการประสาทหลอน
เพราะเสพยาเสพติดมานาน
ที่ผ่านมาพาไปรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานคริน
หมดเงินไปแล้วหลายแสนบาทนะครับ
ตัวแม่เองก็มีอาชีพแค่กรีดยางพารา
ทีนี้เงินที่ได้มาจากรายได้เนี่ย
ก็หมดไปกับการรักษาลูกชายคุณดูสิ
สภาพยังอยู่ในอาการสลึมสลืออยู่เลยนะฮะ
ตอนหลังหลังจากการรักษา

ก็กลับมาทำงานแล้วก็ย้ายไปประจำหลายที่นะครับ
เพราะเป็นตำรวจก็ย้ายไปอยู่ที่ทั้งสพคหงษ์จังหวัดสงขลา
ทั้งทางหน่วยตำรวจท่องเที่ยวตำรวจกองปราบ
ล่าสุดลูกชายถูกย้ายมาที่สพสะดาว
ส่วนสาเหตุที่ก่อเหตุยิงลูกพี่ลูกน้องเนี่ยฮะ
ผู้เป็นแม่บอกว่าลูกชาย เล่าแบบนี้
บอกว่าเป็นการยิงผีไม่ใช่ยิงคน
แต่ผู้เป็นแม่เชื่อว่าลูกชายหลอนยาเสพติด
ใช่คือขนาดว่าเข้าใจผิด
คิดว่านั่นคือผีก็เลยก่อเหตุยิงไป
เห็นคนเป็นแท้เป็นผีได้ยังไง
แล้วไปยิงเขาจนตายแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้นะฮะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับ
พลตำรวจโทนิตินัยหลังยาหน่ายได้เปิดเผยออกมา
บอกว่าหลังจากนี้ก็จะทำการตรวจปัสสาวะ

ดำเนินคดีทุกฐานความผิด

เป็นตำรวจก็จริงแต่จะไม่เอาไว้เหมือนกัน
เพราะก่อเหตุอุกอาจแบบนี้นะครับ
ก็ต้องถูกลงโทษทางวินัยพักราชการ
ก่อนหน้านี้คือถูกลงโทษตรงนี้ไปแล้ว
เนื่องจากไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
วันนี้นะฮะพันธ์ตำรวจเอกสมชายนบศรี
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรคลองแงะเปิดเผยนะครับ
บอกว่าได้ส่งชุดพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ไปตรวจที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาหัวกระสุนปืนทั้งสามหัว
เชื่อว่าจะตกอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาดาบตำรวจจอมพบสองข้อหาหนักเลยนะครับ

แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ส่วนอีกข้อหาคือคดียาเสพติด
จะต้องรอผลการตรวจจากแพทย์ยืนยันอีกครั้งครับ
ส่วนครอบครัวและญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตนะครับ
ได้เดินทางไปรับศพของนายธีรยุทธ์ผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแล้ว
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะฮะ